ต้นปีแบบนี้หลายคนบอกว่าอยากเริ่มต้นด้วยการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากเริ่มต้นด้วยการขอพร
เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ก็มีการ
คุณผู้ชมค่ะไปขอพรไปทำบุญนะคะ
หลายคนเดินสายไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล

คนนับหมื่นคนเลยค่ะไปต่อแถว
ยาวเนี่ยแถวเนี่ยยาวสักประมาณสามกิโลเมตร
ไม่ผิดค่ะไม่ใช่สามร้อยเมตรนะ
กิโลเมตรจูงลูกจูงหลานไปแบบนี้ค่ะ
บางคนก็มีลูกเล็กอุ้มไปด้วย
ยอมถึงขั้นนั้นเขาไปทำอะไรกันไปรับอะไรกัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตลาด
น้องตะโล่ตำบลโฆษศิษย์อำเภอน้องแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
ต้องบอกว่าประชาชนทั่วทุกสารทิศ
ไปกันเยอะค่ะไปเข้าแถวรอรับ

ปฏิทินหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์

หลวงพ่อสำเร็จแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย

คุณคะปฏิทินเนี่ยเป็นปฏิทินที่ทางคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ทำมาแจกให้กับพุทธศาสนิกชนได้นำไปกราบไหว้บูชา

ปีนี้ผลิตมาสักประมาณสี่หมื่นแผ่น
ได้กันแล้วก็ต้องมีการถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ
คนที่ไปรอเนี่ยบอกว่าดีใจมากเลยนะที่ได้รับมา

พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
ไปตั้งแต่ตีห้าไปจองคิวเป็นคนแรก
คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูป
ดินปั้นปางมารวิชัย
ถูกฝังอยู่ใต้ดินใต้เนินดินริมคลองระพีพัฒน์

คือปี สองพันห้าร้อยสอง คนงานชลประธานได้มาขุดดิน
ไปถมตลิ่งข้างประตูระบายน้ำพระเอกาทศรส

มาขออะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่างเลย
ก็เลยกลายเป็นที่มาของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ทีนี้ทางกรมชลประธานพยายามที่จะย้ายหลวงพ่อ
จากถนนคันคลองระพีพัฒน์
แต่ตอนที่พยายามจะย้ายเนี่ยคุณ
เกิดสิ่งที่มันเป็นปฏิหารขึ้น
ฟ้าผ่าลงมาทั้งที่ไม่มีฝน

ฟ้าผ่าลงมาทั้งที่ไม่มีฝน
ก็เลยทำให้ณจนถึงตอนนั้น

มาประดิษฐานจนถึงปัจจุบัน

รับพรปีใหม่แล้วกันนะคะ

วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็น
ในตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ

แล้วก็เข้าไปชมความสวยงามของวัดแห่งนี้

เดี๋ยวจะลับหายไปจากจอแล้วเนี่ย
เป็นสาราปฏิบัติธรรมไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุด

บนพื้นที่ สามสิบ ไร่
จุดนี้ที่เป็นสาราปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะ
บอกรายละเอียดความสวยงามความยิ่งใหญ่หน่อย
มีเสาไม้หนึ่งร้อยสิบสองต้น
มูลค่าการก่อสร้าง แปดสิบ ล้านบาท
จากจุดนี้จุดอื่นก็สวยงามเหมือนกัน
หอระคังสร้างจากไม้สักขนาดใหญ่
พระอุโบสถไม้สองชั้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มีเสาไม้ตะเคียนสามสิบสองต้น
กว้าง สามสิบสอง เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร
ค่าก่อสร้างนะคะสองร้อยล้านบาท
นอกจากนี้มีพระมหาเจดีศรีมหาสารคาม
พงศ์เกรียงยศภัยศาล
สูงหกสิบเก้าเมตรใช้งบก่อสร้างเก้าสิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งในองค์เจดีบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
พระพุทธรูปทองคำหนัก สิบสอง กิโลกรัม
พระเนื้อผง แปดหมื่นสี่พัน องค์
และพระบูชาอีก แปดหมื่นสี่พัน องค์ค่ะ

ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร

มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาไหว้ขอพรช่วงปีใหม่
โดยพระธรรมรัตนากรเจ้าอาวาสนะคะ
จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีผ่านไปแล้ว
ถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ให้ประชาชนมาร่วมทำบุญ
ไหว้พระขอพรปิดทองและถวายสังขทานที่พระอุโบสถ
พระวิหารพระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอน
รวมทั้งพระวิหารทิศทั้งสี่ด้วยนะคะ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนา
และวัฒนธรรมที่สำคัญระดับโลก
ต่อปีมีผู้หลั่งไหลเดินทางมากราบไหว้ขอพร

เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
เสริมสิริมงคลชีวิตต่อไปนะคะ
ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ
เริ่มต้นปีใหม่ก็เริ่มต้นด้วยการทำบุญดีนะ

แต่ทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับมาทำความดีเพิ่มเติมด้วย